กระหม่อมให้เรียบเรียงตำราราชาพิเศษครั้งกรุงศรีอยุธยาสำหรับหอหลวง
ซึ่งเป็นตำราเก่าแก่ที่สุดเท่าที่พบหลักฐานในประเทศไทย
และทรงพระกรุณาโปรดกล้าวโปรดกระหม่อม
ให้สร้างเครื่องประกอบพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
โดยเป็นแบบแผนที่ยึดถือปฏิบัติมาจนถึงปัจจุบัน
แต่ในบางรัชกาลอาจปรับเปลี่ยนไปบ้างตามความเหมาะสมกับสถานการณ์บ้านเมือง
นับตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่เก้า
มีการประกอบการพระราชพิธีบรมราชาพิเศษมาแล้ว สิบเอ็ด ครั้ง
ในรัชสมัยรัชกาลที่หนึ่ง รัชกาลที่ห้า และรัชกาลที่หก
ประกอบพระราชพิธีบรมราชาพิเศษสองรอบตามคติความเชื่อว่า
การจัดพระราชพิธีบรมราชาพิเศษให้เต็มแบบแผนโบราณราชประเพณี
จะเป็นพระเกียรติยศและเป็นศรีสวัสดิมงคลแก่บ้านเมือง
โดยหนึ่งในขั้นตอนสำคัญยิ่งในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษนั่นคือ
การส่งพระมุรธาพิเศษหรือการรดน้ำที่พระเศียร
ซึ่งตามคติความเชื่อของพรามถือเป็นการเปลี่ยนพระราชสถานะ
สู่ความเป็นพระมหากษัตริย์โดยสมบูรณ์
และการรับน้ำอภิเษกหรือการรดน้ำที่พระหัตถ์
ซึ่งแต่เดิมพรามเป็นผู้ถวายน้ำอภิเษก
แต่ในราชการที่เก้าเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรก
ที่ส่งรับน้ำอภิเษกจากผู้แทนสมาชิกรัฐสภาประจำทิศทั้งแปด
เป็นนัยยะแสดงถึงความเป็นพระมหากษัตริย์ในระบอบประชาธิปไตยโดยแท้จริง
เราหยิบขึ้นมาเพียงส่วนเล็กๆ
ว่าท่านมีความสำคัญที่เราศรัทธา
เพราะเราเห็นตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่ง ในรัชกาลที่เก้า
ศรัทธาแล้วก็ดำเนินชีวิตดูแลประชาชนมาอย่างเข้มแข็งตลอด
ในความสำคัญในการเป็น ที่จะขึ้นมาเป็นบรมราชาภิเษก
ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์นั้น ก็มีภารกิจที่หนักและก็จะต้องเสียสละ
พระมหาพิชัยมงกุฎหนึ่งในเครื่องราชกุฏภัณฑ์
ถวายพระมหากษัตริย์ในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
เครื่องหมายแห่งความเป็นพระมหากษัตริย์ซึ่งสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง
ทำด้วยทองคำลงยาประดับเพชร
ตามโบราณราชประเพณีพระมหากษัตริย์ทรงรับพระมหาพิชัยมงกุฎมาแล้ว

แต่ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สี่เป็นต้นมา
พระมหากษัตริย์ทรงรับพระมหาพิชัยมงกุฎมาทรงสวมแทน

แต่ยังยึดถือขั้นตอนสำคัญที่สุดของการส่งพระมุรธาพิเศษ
ตามคติความเชื่อทางพราม
และนำพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนามาประกอบในพระราชพิธีด้วย
ขณะที่สถานที่ประกอบพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
ในสมัยรัชกาลที่ห้าและรัชกาลที่เก้า
ทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมให้ใช้พระที่นั่งในหมู่มหามนเทียน
ส่วนในรัชกาลที่หกได้ทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาพิเศษสมโพธิ
ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์
หลังจากประกอบพระราชพิธีบรมราชาพิเศษเสร็จสิ้น
พระมหากษัตริย์จะเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร
เพื่อให้ประชาชนเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาทรับเสด็จอย่างใกล้ชิด
โดยในรัชสมัยรัชกาลที่๕
ทรงพระกรุณาโปรดกล้าวโปรดกระหม่อม
ให้มีขบวนพยุหะยาตราทางสะทนละมาก

มีทั้งขบวนพยุหะยาตราทางสะทนละมากและทางชนละมาก

มีเพียงแต่ขบวนราบใหญ่จากพระมหามณ์เทียน
ไปยังวัดพระศรีรัตนศาสดารามเท่านั้น

จึงทรงพระกรุณาโปรดกล้าวโปรดกระหม่อม
ให้มีการเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร
โดยขบวนพยุหะยาตราสะทนละมาก
ในพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพันศาครบสามรอบ